ยุทธการขยับเหงือก ดังมากๆยุค เก้าสิบ นะฮะ จำได้

ตื่นมาสิบโมงเช้าต้องมารอดูรายการ รายการนี้ดังมาก
ดังขนาดไหนทุกคนที่เป็นพิธีกรรายการตลกวาเลตี้ตลกเนี่ยนะ
พี่โน๊ตเกิดจากเวทีนี้เกิดจากรายการนี้โน้ตไหนโน้ตอุดมแต้ไง
เกิดจากรายการนี้ เสนาลิงก็เกิดจากเวทีนี้ เสนาลิงด้วย

เสนาลิงเสนาโคกนะฮะแต่ตอนนี้มีรายงานก็คือเสนาโคก
ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นระดับเหมือนเป็นหัวหน้า
หัวหน้าของทีมยุทธการขยับเหงือกในยุค เก้าสิบ
เสนาคกตอนแรกก็สุขภาพร่างกายดีฮะ
แต่ช่วงหลังมาทราบอีกทีก็คือเสนาโค้กเป็นมะเร็งตับ

แต่ว่าร่างกายค่อนข้างจะผ่ายผอมลงไปเยอะมาก
นี่ผลผลสืบเนื่องจากเรื่องของอาการมะเร็งนะฮะ
เสนาโค้กเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ถึงขั้นในโพสต์นะมีการประกาศขายบ้าน

เพื่อเอาเงินมารักษาพยาบาลตัวเอง

อย่างพี่แต่งภูสิตไร้ทองพี่ตุ้มภูสชาโทนวนิก

เพราะเป็นคนยุคเดียวกันพิธีกรคนดังยุคเดียวกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประสานไปที่ครอบครัวของเสนาโค้ก
ไปคุยกับน้องน้องสมายน้องสมายคือลูกสาวของเสนาโค้ก
เอาอย่างนี้อาการพ่อไม่สู้ดีแต่กำลังใจดี
มีคุณแม่มีลูกคอยเป็นกำลังใจตลอดเวลา
เรื่องการประกาศขายบ้านไปใช้หนี้เอามารักษาตัว
อันนี้ไม่จริงนะคือบ้านหลังที่ขายมันไม่ได้อยู่แล้ว
ก็เลยมีการขายปกตินะฮะส่วนกำลังใจเป็นยังไง
กำลังใจค่อนข้างดีแม้ร่างกายจะไม่ดีก็ตาม
ส่วนทางคุณหมอเนี่ยเขาใช้ท่านใช้คำว่าอยู่ในระยะทำใจ
คำว่าระยะทำใจคืออะไรก็ได้ที่เสนาโค้กอยากทำ
อะไรก็ได้ที่เสนาคกอยากอยู่อยากไปพักผ่อนอยู่ตรงไหน

ก็เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจส่งให้เสนาโค้กปัจจุบัน
อายุหกสิบสองปีนะฮะลูกสองคนคนโตเมื่อสักครู่นี้น้องสมาย
อีกคนนึงเป็นลูกชายคนเล็กเรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ

ส่งกำลังใจให้นะพี่โค้กอย่างผมต้องเรียกว่าพี่โค้กนะ
เสนาโค้กยุค เก้าสิบ นะ ยุทธการขยับเหงือก
ใครอะ อรุณภาวิไลเปิ้ลนาคอนอะไรพวกนี้นะ
นี่ที่นี่ทั้งนั้นนะสุดฮะ ครับ